ความหวานของคู่จิ้นคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับฟิล์มธนพัฒน์แล้วก็พี่บีน้ำทิพย์อู้ต้องบอกว่าหวานข้ามปีจริงๆละครเนี่ยจบไปตั้งนานแล้วนะคะแต่ความหวานของคู่นี้เนี่ยไม่มีลดน้อยถอยลงไปเลยอะดูจาก ไอ จี ของฝ่ายหญิงเขาโพสต์อวยพรวันเกิดฝ่ายชายด้วยรูปง่ายๆเลยคือแค่ยืนคุยกันเฉยๆแต่ว่าแคปชั่นเนี่ยสิคุณเปี่ยมล้นด้วยความหมายที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยอู้ฟินทะลุหน้าจอมือถือกันเลยทีเดียว
พร้อมลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องงานใหม่ที่บีหวนกลับมาเล่นละครกับสองเพื่อนนางแบบ
อย่างคุณตุ๊กชนกวนานแล้วก็ออร์แกนราศีจะเป็นอย่างไร
ฟังทั้งหมดจากพี่บีเลยค่ะ
แก๊งกวนนางแบบเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะเวลาไปกองคือเหมือนแบบเราไม่ได้ไปทำงานค่ะ

ส่วนแฟนคลับก็ฟินนิดนึงที่เบิร์ตเดย์คุณฟิล์ม
ค่ะเขินจังเลย
มันเป็นบีชอบรูปนี้เพราะบีรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเออเราคุยกันจริงอะเหมือนเราตั้งใจคุยกันจริงเพราะรู้สึกว่ารูปมันดูมันมี
อะไรดีดูมันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง ถามว่าคุยอะไรกัน
คะตอนนั้นอะจำได้ไหม ไม่น้องมายินดีตอนที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตเท่านั้นเอง มีโอกาสได้กลับมาเจอกันไหมคะร่วมงาน มีแน่นอนมีแน่นอนค่ะต้องรอติดตามว่าคืออะไร
ล่ะแฟนคลับก็ใจชื้นกันได้หน่อยนะคะหลังจากที่หายไปนานแล้วคู่นี้เดี๋ยวโคจรกลับมามีผลงานร่วมกันก็รอดูว่าจะออกมาเป็นยังไง